ผมบอกว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วผมพูดอย่างนั้นแต่ว่าผมว่าผมมายืนตรงจุดจุดนั้นแล้วผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่ผมช่วยได้หลายชีวิตแล้วก็ไม่ไม่ให้
เด็กนักเรียนที่ที่เขาอยู่ในระยะทำการหรือทำร้ายของของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เป็นอะไรไป
แล้วพี่คนนี้เนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่แก ก็มาพยุงผมมาเพื่อถึงจุดนี้ได้ในวันนี้
คือผมขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับ ช่วยชีวิตผมให้รอดจากจุดตรงนั้นได้ผม ผมไม่รู้จะพูดยังไงผมรู้สึกว่าไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไง ก็ผมอยากกอดพี่เขาแล้วก็อยากบอกว่าพี่ถ้าวันนั้นผมไม่ ใช่
พี่ครับ ผมไม่รู้ผมจะรอดไหม

หน้าภรรยาหน้าครอบครัวไหมครับ

ด้วยหลาย ๆ วิธีที่อยากจะขอบคุณนะครับ จ้ะ

นะบอกพี่ก็ดูดูดู ผมครับ ครับ ผมไม่

ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้ว ใช่พูดไม่ออกเลย
ผมได้ยินเสียงแล้วว่ามันปั้งปั้งปั้งมาแล้วอะตรงตรงหน้าโรงเรียนบุญอะ
อยากเห็นหน้าพี่เขาเลยผมผมก็ เบื้องต้นก็คือผมไม่รู้จะติดต่อพี่เขายังไง
ไม่ไม่รู้เลยนะเลยมันเห็นแบบว่าอยากอยากจะไปช่วยเลยนะ

คิดมากคิดมากด้วยว่าถ้าพลาดขึ้นมาก็ โดนเหมือนเขานี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะโดนตรงไหน
ก็อยาก
อยากให้มันแบบปลอดภัยที่สุดของของพี่เขานั่นนะ แต่ของผมก็ไม่ไม่เท่าไรแล้วแหละมันก็จบแค่นี้
พอได้ช่วยเหลือพี่เขาก็ดีใจเลยแต่ก็คือว่าช่วยให้ให้เขาปลอดภัยมากที่สุด
ไม่อยากให้เขาโดนยิงมากกว่านี้ เพราะกลัวกลัวเป็นอะไรมากกว่านี้ลูกเมียไม่รู้อยู่ยังไง